เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

ครอบครัวของแม่ฝนนะครับจากจังหวัดพิจิตรจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถาม

บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ต้องดีนะครับทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจ
เลือกให้ดีวางเรื่องให้ถูกคนเท่านั้นเองนะครับ
ขอเชิญพี่ฝนมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ปรับปรุงเพิ่มเติมจากเดิมเล็กน้อย
เพื่อให้เข้าใกล้กับความสามารถ
ของแต่ละครอบครัวที่มามากขึ้น
เป็นเรื่องใกล้ตัวของในครอบครัวเราทั้งหมด

มาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งครอบครัวของเรา
เรื่องที่สองเก็บของเก่า
เรื่องที่สามพระอภัยมณี
เรื่องที่สี่ เต็งหนึ่งสิทธิ์เจ๊สายลุ้ง
เรื่องที่ห้าสิริพรอำไพพงศ์

ศิริพร อำไพพงษ์ค่ะ
สิริพรอำไพพงศ์ครับ
ทำไมอะครับทำไมถึงเลือกสิริพรอำไพพงศ์

บางทีก็เข้าชีวิตบ้างสนุกบ้าง
ชอบเพลงไหนของพี่นางเป็นพิเศษไหมครับ

ฟังให้ดีนะสมาธิดีนะครับ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

มูลที่ถูกต้องของสิริพรอำไพพงศ์

ละออปานกรด

แรงใจรายวัน

เพื่อแม่แพ้บ่ได้

ครูชนละทีชักชวนให้สิริพร
กลับมาร้องเพลง
ชอบฟังพี่นางมาเจ็ดแปดปีแล้วค่ะ
คิดว่าข้อนี้น่าจะถูกต้องค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วคุณฝนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

เพลงหนีแม่มาแพ้รักอยู่ในอัลบั้มแรงใจรายวันครับ
ฝนยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องอะไรให้น้องแป๊ะขึ้นมาตอบครับ

เอาเก็บของเก่าค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรื่องเก็บของเก่าให้น้องแป๊ะล่ะครับ

ขอเชิญน้องแป๊ะมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จริงเหรอลูกที่แม่บอกว่าเจ็บทุกวัน

วันธรรมดากลับจากโรงเรียนก็เก็บข้างทางครับ

ผมแยกพลาสติก โอ๊ตแยกขวดแก้ว แล้วก็อาร์มแยกกระป๋องครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ที่เห็นข้างหน้านี้นะครับก็คือกระบะใส่ของเก่าที่เด็กๆเก็บมาที่บ้านนะฮะ
แล้วก็จะมีขวดขุ่นนะฮะ
แล้วก็จะมีกระป๋องนะครับ
ชนิดที่อยู่ในกระบะนี้จะรวมกัน
แต่วันนี้ลุงไม่ให้หนูหาคนเดียวแน่เพราะว่าหนูเคยทำกันสามคนพี่น้องใช่ไหม

เอาเปรียบซึ่งกันและกันงั้นขอเชิญผู้ช่วยสองหนุ่มครับ

เดี๋ยวให้แบ่งกันว่าใครจะเลือกเก็บอะไร

อามนะลูก

กระป๋องนะฮะมีรวมอยู่ในนี้

ขวดพวกนี้แต่ละประเภทใส่ไว้ในถุง
พอใส่เต็มถุงแล้วมัดปากถุงแล้ววางไว้

พอเสร็จแล้วปั๊บต้องรีบตีละครั้งให้ดัง
เพราะเสียงระคังคือเสียงหยุดเวลา

ละครั้งมีส่วนสำคัญมากนะลูก
เพราะโจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับ

เอาใส่ถุงนะครับให้เสร็จ

ครับ ใครเต็มถุงแล้วก็ไปเอาถุงใหม่นะลูก
นะลูกเดี๋ยวยืนกันคนละมุมเลย
มุมใครมุมมันจะได้ไม่ตีกันนะลูกนะ

เวลาดีลูก

ขาวเต็มเลยเออ เร็วเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

เก็บให้บ้านด้วยนะ
เป็นไงบ้างลูก

เก่งมาก

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
เล่นให้ครบสี่ข้อสี่คนซะก่อนนะฮะ
แป๊ะจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เรื่องไหนให้ย่าแจ๋วขึ้นมาตอบครับ

เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่อง

เต็งหนึ่งสิทธิ์เจ๊สายรุ้ง

ทำไมเลือกเรื่องนี้ให้ย่า
ว่าย่าเลี้ยงน้องครับ

ขอเชิญย่าแจ๋วมาต่อชีวิตคนต่อไปครับ

ชื่ออะไรกันบ้างจำได้ทุกคนไหม

มีโอ๊ต มีแป๊ะ มีอาม มีเตี้ย มีฟ้าใส มีปลายฟ้า

ย่าจ๋าย่าต้องสมาธิดีนะเพราะย่าเป็นคนเลี้ยงหลานมาทั้งหมด
ย่าต้องไม่ทำให้หลานผิดหวังนะ
และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
เราจะมีชาร์ตปฏิทินสิบสองเดือนนะครับ
แล้วก็แม่เหล็กหน้าเด็กทั้งหกคนก็คือหลานย่าทั้งหมดเลยนะ

แต่นี่มีสิบสองเดือนชาร์จปฏิทินนะฮะ
เราไม่ถามว่าหลานเกิดวันที่เท่าไหร่
เราจะถามว่าหลานใครเกิดเดือนอะไร จำไม่ได้
ต้องนึกแล้วต้องนึกแล้วนะครับ
สำหรับเรื่องนี้คือ
ติดรูปหน้าเด็กในเดือนเกิดของแต่ละคนให้ถูกต้อง
ใครเกิดเดือนอะไรบ้าง
คุณย่าจะต้องเป็นคนนำสติ๊กเกอร์รูปภาพของหลานมาแปะไว้ที่เดือนนั้น
พร้อมแล้ว เชิญครับ
น้องฟ้าใสนะฮะคนแรกนะ

คนต่อไปนะครับนั่นก็คือน้อง

น้องโอ๊ตน้องโอ๊ตเดือนแรกเลยเหรอมกรานะฮะ

อ้าวอามเกิดเดือนกุมภาพันธ์เว้ย

ย่าอยากให้ป่อเปี๊ยะเกิดเดือนไหนป่อเปี๊ยะน้องใคร

หนูต้องเกิดแล้วนะลูกเดือนธันวาคม

ติดตาม
ให้โอกาสย่าสลับได้อีกหนึ่งครั้ง
ทั้งหมดนี้เลยให้หมดเลยได้แค่ครั้งหนึ่ง

ตามนี้นะครับขอให้โชคดีครับ
ยายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ตะพลขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง
เรื่องพระอภัยมณีและเรื่องเต็งหนึ่งสิทธิ์เจ๊สายลุ้ง

อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด
ขอเชิญตะพลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยายเรื่องเรื่องพระอภัยมณีแล้วตาขำทำไม
ตาชอบเต็งหนึ่งเหรอ แต่ยายไม่เลือกให้ยาย ครับ

ถามหน่อยในบ้านใครชอบพระอภัยมณียกมือครับ

น้องแป๊ะนี่เอง
แป๊ะไม่ได้แล้วลูกพระภัยมณีตาแย่งไปแล้วลูก
ตาต้องลื้อฟื้นเรื่องพระอภัยมณีแล้ว
ตาต้องนึกถึงสุนทรผู้แล้วนะฮะตอนนี้
ครับ เคยได้ยินใช่ไหมเรื่องพระอภัยมณี
เคยได้ยินครับแต่ไม่ชินหู

รู้ไหมว่าพระอภัยมณีมีอาวุธคู่กายก็คือ

ครับ ตั้งสมาธิดีนะครับ
ครับ เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ประหลาดใจใจหนอไม่นุ่งผ้า
จะเป็นบ้าไปหรือว่าถือศิลป์

เคราถึงนมผมถึงตีน
ฝรั่งจีนแขกไทยก็ใช่ที

ในเรื่องพระอภัยมณี
ตัวเลือกที่หนึ่งสุดสาคร
ตัวเลือกที่สองชีเปลือย
ตัวเลือกที่สามนางเงือก
ตัวเลือกที่สี่นางละเวง
ผมยาวถึงนมและไม่นุ่งผ้า
เลยคิดว่าน่าจะเป็นชีเปลือยครับ

ตัวเลือกที่สองชีเปลือยครับ

ผมจะยังไม่เฉลยสี่ข้อผ่านไป
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
คุณผู้ชมครับมาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่ฝนจากจังหวัดพิจิตรกันนะครับ
ว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจต่อชีวิตกันได้หรือไม่ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
แยกประเภทขยะหรือว่าขวดนั่นเองนะฮะ
เอาไปใส่ถุงให้เสร็จภายในเวลาสองนาที
ได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้ได้